ที่ชวนสะพรึงมากครับ โดยเฉพาะสำหรับสุภาพสตรี ไรเดอร์ ค่ะ
อาหารให้ไม่ยอมไปไหนฮะยืนอยู่หน้าบ้านของลูกค้าจากนั้นเอามือซ้ายมาและสาว
ลูกก๋วยเตี๋ยวฮะคุณนัทพงศ์อยากจะใช้คำไหน

ดูจากคุณที่คุณทำท่าลวกก๋วยเตี๋ยววันก่อนแล้ว

แต่เกี่ยวกับคนที่เป็นรายเดอร์หนุ่มรายนี้ฮะ

ลูกสาวของคนที่สั่งเนี่ยเดินออกมารับ
คือดูจากรูปภัณฑ์สันธารเสื้อผ้าปกติมาก
ไม่ได้มีแต่งตัวหวือหวาชวนอะไรเลย
แต่ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ส่งอาหารให้อย่างดี
ปกติดีไม่มีท่าทีใด
แต่หลังจากนั้นมาหลังจากที่สาวคนนี้หันหลังให้
สายตาของหนุ่มคนนี้มองต่อไป
แล้วไม่ยอมลดสายตาตัวเอง
จากนั้นมามือซ้ายควักออกมาเลย

มันจะพร้อมสะพรึงอยู่แล้วตั้งแต่แรก

ถ้าเวลาคนจะรูดซิปมันจะต้องใช้มือสองมือ

แต่การที่จะเอาเจ้าหนอนน้อยออกมา

เลยดูได้เถอะ ดูได้ เลยฮะ เฮ้ย แสดงว่า

คือทำสองรอบรอบแรกคือ
ยืนก็สไลด์จากนั้นมารู้สึกขาเมื่อย

เขาไม่เสร็จแล้วจากนั้นบิดมอเตอร์ไซค์จากไป
แต่ภาพนี้ชวนสะพรึงสำหรับลูกค้า
เลยไปแจ้งความกับตำรวจ เรียบร้อย แล้ว โอ้ต้อง แจ้ง

ควรจะทำมาหากินตามปกติ
แต่มาทำแบบนี้เขาก็ยอมรับว่าทำไปเพราะความเมา
เฮ้ยเมาไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เป๋เหรอ
อันนั้นด้วยเมาขี่มอเตอร์ไซค์เป๋ได้ส่วนหนึ่งด้วย
แต่เมาแล้วคึกก็ด้วยนะ

ดังนั้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาอาณาจารย์ในที่สาธารณะ
ปรับเงินไปห้าร้อยบาทแล้วก็ปล่อยตัวไป
ต้นสังกัดบอกนี่ตอนนี้มองหนวดกระดิกแล้ว
กับพฤติกรรมของรายเดอร์หนุ่มรายนี้นะฮะ

ไม่จะไปทำภาพลักษณ์คนอื่นเขาเสียด้วย